โบท็อกเพื่อความงามหลบไปค่ะต้องมาเจอโบท็อกนี้
โบท็อกช้าง ครั้งแรกของโลกค่ะคุณผู้ชม นั่นน่ะสิฮะ
อาการของช้างที่ต้องฉีดโบท็อกไม่ใช่กรามใหญ่นะ

แต่เขาอ้าปากไม่ได้ อ้าปากไม่ได้ทานอาหารไม่ได้เป็นเวลาสามเดือน
เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมการแพทย์นี่แหละมาช่วย
จนตอนนี้เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นรายแรกของโลกเลยนะคะ
แล้วก็อาการช้างดีขึ้นดีขึ้นนะ

ทีมแพทย์ก็กำลังใช้เครื่องอันเตอร์ซาวน์พังรุ่งนภา
อายุห้าสิบปีแล้วนะคะ
แล้วก็ตรวจสุขภาพโดยรวมให้กับช้าง
หลังจากที่ประสบความสำเร็จในการฉีดโบท็อก
รักษาอาการขากันไกลเกร็งอ้าปากไม่ได้
ทำได้สำเร็จเป็นรายแรกของโลก
รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์นิกรทองทิพย์

ช้างพังรุ่งนภาป่วย
ด้วยอาการที่กินอาหารไม่ได้อ้าปากไม่ได้
เนื่องจากภาวะการเกร็งแข็งของกล้ามเนื้อ
บริเวณขากันไกลก็เลยทำให้
ไม่ได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ
ช่วงแรกคุณหมอบอกว่าต้องรักษาด้วยการถ่ายพลาสมา
ให้สารอาหารผ่านทางเส้นเลือด
อาหารปั่นผ่านทางสายยาง

แล้วก็ฝังเข็มเพื่อกระตุ้นการทำงานของระบบประสาท
แต่ช้างพังรุ่งนภาก็สามารถอ้าปากกินอาหารได้เล็กน้อยเท่านั้น

มาใช้วิธีการฉีดโบท็อกเข้าที่กล้ามเนื้อบริเวณขากันไกล

ช้างพังเนี่ยอ้าปากได้กว้างขึ้น
แล้วก็กลับมาเคี้ยวหญ้ากินผลไม้ได้ได้เหมือนกับแบบแทบจะไม่มีอะไรผิดปกติเลยครับค่ะ
สุดท้ายก็ มาเจอหมอคน ที่เขา มีความเชี่ยวชาญเรื่องโบท็อกซ์ โรคผิวหนังเป็นหมอโรคผิวหนัง
ก็เลยคุยกันว่ามันมีการรักษาในม้านะได้ผลมาลองในช้างไหม
เราก็ลองเราฉีดไปสองอาทิตย์ ลุงนภาอ้าปากกินอาหารได้
รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์นิกรบอกอีกนะคะว่าตอนนี้
พังรุ่งนภากำลังพักฟื้นที่คลินิกสุขภาพช้างและสัตว์ป่าวิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ
ความสำเร็จในการรักษาพังรุ่งนภานี้นะคะ
ก็เกิดจากความช่วยเหลือจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ช้าง
และสถาบันโรคผิวหนังรวมถึงควานช้างและเจ้าของช้างด้วย
ถือว่าเป็นการใช้ศาสตร์และองค์ความรู้ใหม่มาประยุกต์ใช้ค่ะ
จนทำให้ช้างที่ไม่สามารถกินอาหารได้กว่าสามเดือนกลับมาอ้าปาก
ใช้ชีวิตได้ตามปกติถือว่าเป็นความสำเร็จด้วยการรักษาด้วยโบท็อก
สำหรับช้างเป็นรายแรกของโลกเลยนะคะ ครับ